การแข่งขันเซปักตะกร่อชิงแชมป์ประเทศไทยรีโวคัพ สองพันสิบหก
ก็ถือว่าเป็นเวทีนะคะที่ให้เยาวชนไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
ได้แสดงความสามารถค่ะ ไปติดตามประมวลผลการแข่งขันได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
การแข่งขันเซปักตะกร่อชิงแชมป์ประเทศไทยรีโวคัพ สองพันสิบหก
ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่แปดแล้วนะคะ
รุ่นใหญ่สุดก็คือรุ่นอายุ สิบหก ปีประเภทนักเรียนชาย
จังหวัดนครปฐมคว้าแชมป์ไปครองค่ะ
สมาชิกทีมจังหวัดนครปฐมประกอบด้วยสุทธิพงษ์ครองยุทธ
ธนวัฒน์ขุนนิคมสหการซุยยังและวิทยาโยธา
รอบชิงชนะเลิศสวมเสื้อสีขาวชนะจังหวัดมหาสารคาม สอง เซตรวด
คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม คว้าแชมป์ไปครอง
นายราเชลได้ผลปัญญารองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายส่งเสริมกีฬามอบถ้วยรางวัล
นายวุฒิกรสุริยะฉันธนานนท์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
อันดับสองจังหวัดมหาสารคาม รับมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท
อันดับที่ สาม จังหวัดขอนแก่น รับมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาท
ดีใจแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ได้รถกลับโรงเรียนครับ
มีครับก็จะขยันต่อไปครับเพื่อดันตัวเองติดทีมชาติติดนักเรียนไทยครับ
ส่วนอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นอายุ สิบสอง ปีของรางวัลเรียงตามอันดับ หนึ่ง สอง สาม ได้แก่ถ้วยรางวัลพร้อมเงิน หนึ่งแสน บาท ห้าหมื่น บาท และ สามหมื่น บาท
ประเภทนักเรียนชายจังหวัดนครศรีธรรมราชสวมเสื้อสีน้ำเงินชนะจังหวัดนครราชสีมาคว้าแชมป์ไปครอง
ส่วนอันดับที่สามได้แก่จังหวัดนครปฐม
ประเภทนักเรียนหญิงรุ่นอายุ สิบสอง ปี
มป์ได้แก่ทีมเซปักตะกร่อจังหวัดสงขลา

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน